เกือบเรื่องที่มันเกิดขึ้น
บอกเลยว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเก้าอี้
ใครจะเชื่อเก้าอี้ยังต้องโดนล็อก

ตลอดหาเรื่อง
เมื่อความแปลกแหวกและเอ๊ะคือสิ่งที่ทำให้เราชวนงงปนสงสัย
วันนี้เราจึงรวบรวมมาไว้ที่นี่
มาร่วมตักบาตรโดยเฉพาะกับสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด
เรื่องแรกที่จะพาไปดูแปลกอย่างเดียวไม่พอยังยิ่งใหญ่แถมเป็นหนึ่งเดียวในโลกอีกด้วย
เมื่อต้องตักบาทบนหลังช้าง
ว้าว
ที่นี่สุรินทร์เมืองช้างและที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ
ตักบาทบนหลังช้างในวันสำคัญทางศาสนา
ซึ่งภาพแปลกตานี้เป็นหนึ่งในวิถีประเพณีไทย

พิธีนี้ชาวสุรินจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงวันเข้าพรรษา
ซึ่งจะมีพระนั่งอยู่บนหลังช้างแบบนี้เพื่อให้ชาวบ้านได้ตักบาทร่วมบุญกันอย่างทั่วหน้า
แต่ไม่ต้องห่วงนะว่าเฮ้ยจะตักไม่ถึงหรือเปล่า เพราะเขาจะจัดสเตเดียมไว้ให้ส่งบุญตักบาตรอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
งานนี้ก็ต้องบอกว่าชาวสุรินยืนหนึ่งเรื่องเอกลักษณ์ที่มีช้างคู่จังหวัดจริง
นอกจากจะได้เห็นภาพการใส่บาทที่ไม่เหมือนใครที่ไหนยังได้เห็นความผูกพันระหว่างคนกับช้าง
ที่ดูแลกันเหมือนสมาชิกในครอบครัวอีกด้วยล่ะครับ

ว่าได้เก้าอี้หินอ่อนเหล่านี้มาจากร้านค้าที่เลิกกิจการ
ในราคาถูกจึงสั่งมาไว้ที่วัด

ก็มีคนเลื่อนไปเลื่อนมา
ไปทางนั้นบ้างไปทางโน้นบ้าง
เอาไปเรียงนอนบ้างเหยียดขาคุยกันบ้าง
ก็เก้าอี้มันเย็นน่ะเนอะ
เลื่อนนะไม่ว่าแต่ไม่เอากลับมาวางไว้ที่เดิม
นี่สิมันก็ลำบากคนยกเก็บนะสิครับ
แม่ด้วยเหตุนี้นี่แหละครับ
ทางวัดก็เลยต้องออกเหล็กเพื่อยึดขา
ไม่ให้โดนถอดยกหรือเคลื่อนย้ายไปไหนได้
เรียกว่าเป็นวิธีที่แปลกแถม
พอเห็นเก้าอี้นี้แล้วก็ชวนงงปนสงสัยได้อีก